ส่วนเรื่องของคนที่แบบนัดว่าจะไปฉีดแล้ว
ไปแล้วไม่ได้ฉีดโดนเลื่อนบ้างอะไรบ้าง
วันนี้นายกก็พูดเรื่องนี้นะคะคุณสืบสกุล
นายกบอกว่าขออภัยนะคะขออภัยประชาชน
ที่ไม่ได้รับความสะดวกในการฉีดวัคซีน
แล้วก็ไม่ต้องการให้มีใครถูกเลื่อนการฉีดวัคซีนอีกนะคะ
ส่วนถ้าไปดูตัวเลขที่ทางสบคได้สรุปเนี่ย
ผู้ได้รับวัคซีนเมื่อวานมีกว่า สี่แสนโดสทีเดียว
วันนี้ก็ยังเป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ
สบคได้สรุปภาพรวมของการคิกออฟ
ฉีดวัคซีนทั่วประเทศเมื่อวานวันแรกเนี่ย
มีประชาชนได้รับการฉีดวัคซีน สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด โดสนะคะ
ฉีดไปแล้วทั้งหมดคือถ้ารวมตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาเนี่ยก็
รวมแล้วก็คือ สี่ล้านหกแสนโดส
อย่างตัวเลขที่เราได้แสดงให้เห็นนะคะ
เท่ากับว่าเหลือการฉีดวัคซีนอีกเก้าสิบห้าล้านโดส
ถึงจะถึงเป้าตามที่รัฐบาลวางไว้เป็นวาระแห่งชาติ
ยังต้องเดินหน้าต่ออย่างแบบใส่เกียร์แบบอย่างเร็วด้วยนะคะ
ถึงจะให้ครบร้อยล้านโดสภายในปีนี้นะคะ
ล้านนี่ยังตกใจอยู่นะ เออยังอีก

ทีนี้ไปดูยอดรวมของการฉีดวัคซีนในเขตกรุงเทพกันบ้างนะคะ
ในเพจไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย
วันนี้ได้สรุปยอดฉีดวัคซีนวันแรกเฉพาะในส่วนของกรุงเทพ
ที่ลงทะเบียนผ่านระบบไทยร่วมใจแอปพลิเคชันเป๋าตัง

เมื่อวานเนี่ยนี่คือตัวเลขนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสอง คน
นายกก็ขออภัยประชาชนถ้าไม่ได้รับความสะดวกนะคะ
หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงในการฉีดอะไรก็แล้วแต่
ขออภัยด้วยและยืนยันว่าจะเร่งแก้ปัญหาและเยียวยา
ผู้ที่ได้รับผลกระทบให้ได้เร็วที่สุดนะคะ ก็จะหาวัคซีนมาเพิ่มเติมให้มากที่สุดนะครับเราไม่ได้รอวัคซีนที่เราทำสัญญาไว้แล้วเท่านั้น นะทำให้ผมเชื่อว่าในเดือนต่อๆไปเราน่าจะมีวัคซีนมามากขึ้นเรื่อยๆจนแต่ละจังหวัดแต่ละจุดฉีดวัคซีนสามารถจะบริหารจัดการได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับและไม่ต้องการให้มีประชาชน

มีการตั้งกรรมการสอบโรงพยาบาลที่เลื่อนฉีดให้ประชาชนเนี่ย
วันนี้คุณอนุทินรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

เพียงแต่ว่าต้องการรับทราบปัญหา
เพื่อหาทางแก้ปัญหาร่วมกันและทำความเข้าใจกันค่ะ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

ก็เป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย
ติดเชื้อในเรือนจำ ห้าร้อยสามสิบสี่ ราย
ถ้าดูผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมาในประเทศนี่

เสียชีวิตวันนี้ ยี่สิบแปด ศพนะคะ

ฉีดวัคซีนกันให้เร็วที่สุดกระจายให้ได้มากที่สุด
เพื่อที่จะมาสู้กับตัวเลขตรงนี้นะคะ ครับ
อยากให้ทุกคนไปรับการฉีดนะฮะแต่